ท่านผู้ชมครับกลับมาติดตามไทยรัฐนิวโชว์กันต่อนะครับ
เราเริ่มต้นกันด้วยเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อคืนที่ผ่านมาแถวปฐุมธานี
ค่ะ ไม่น่าเชื่อนะฮะ วัยรุ่นสองกลุ่มเนี่ยยกพวกทำร้ายกัน อืม
เครื่องระเบิดปิงปองใส่กันยิงกันตายไปหนึ่งนะฮะ
เดี๋ยวดูภาพจากกล้องวงจรปิดนะครับทุกผู้ชมครับในที่เกิดเหตุเนี่ย
หลังจากที่กู้ภัยได้รับแจ้งเหตุนี่เป็นที่กู้ภัยมาตรวจสอบก่อนนะครับ
แล้วนี่ฮะคือมันจะมีโพสต์ต่างที่เหมือนกับเขาก็โพสต์
ว่าเขานัดมาเจอกัน อ่าลงไอจีสตอรี่อะไรพวกนี้นะครับ ค่ะ
ระเบิดคงระเบิดควันระเบิดปิงปองอะไรเยอะแยะไปหมดเลยนะครับ
ขอดูภาพจากกล้องวงจรปิดหน่อยได้ไหมฮะเพราะว่ามันมีภาพจากกล้องวงจรปิดอยู่หลายมุม
หลายจุดด้วยกันนะฮะ อันนี้เป็นที่เกิดเหตุนะครับ
คือคนที่เสียชีวิตเนี่ยคือนายกิตติพันธ์อายุสิบห้าปีนะฮะ
อยู่ทางเข้าหมู่บ้านเอื้ออาทรหมู่ห้าตะบนบ้านใหม่อำเภอเมืองจังหวัดปฐุมธานี
นี่ฮะถูกยิงเสียชีวิตกระสุนเนี่ยเข้ากลางหน้าอกนะครับนัดหนึ่ง
เสียชีวิตอยู่กลางถนนเลยแล้วก็ข้างตัวเขาเนี่ย
มีระเบิดปิงปองห้าลูกวางอยู่นะวางอยู่ตรงท้องเขาเลย นี่นะฮะ
แล้วที่ที่นั่งแถวนั้นมีเสื้อคลุมสีดำด้านในมีวัตถุบางอย่าง
เหมือนกับเป็นพวกระเบิดทำเองนะครับ พันด้วยเทปพันสายไฟสีดำขนาดเท่ากำมือเนี่ย
มีอยู่ลูกหนึ่งมีหมวกกันน็อกสีขาวอยู่ใบหนึ่งนะ
ห่างจากศพของนายกิติพันธ์ สักแค่สิบห้าเมตร
มีปลอกกระสุนปืนจุดสามแปดตกอยู่หนึ่งปลอก
ที่เหลือเป็นพวกเศษชิ้นส่วนระเบิดเนี่ยกระจายไปทั่วบริเวณเลยนะครับ
ทุกผู้ชมครับถามว่าโอ้โหไปไล่ตีไล่ทำร้าย
ไล่เครื่องระเบิดไล่ยิงกันยังไงเนี่ยตายกันไปคนนึงนะฮะ
ทางเข้าหมู่บ้านเอืออาทรที่หมู่ห้าตะบนบ้านใหม่
เมืองจังหวัดปฐุมธานีเมื่อคืนนี้ เพื่อนของผู้ตายนะฮะ
เพื่อนชื่อเออายุสิบเจ็ดนะเอเนี่ยบอกว่าเมื่อคืนนี้เนี่ย
ก่อนที่จะเกิดเหตุกันเนี่ยมันต้องย้อนไปนู่นเลยกลางดึก
ยี่สิบเอ็ด เมษายนวันนั้นตัวเขากับเพื่อนถูกกลุ่มคู่อริ
เป็นเด็กวัยรุ่นแถววัดเทียนถวาย ขี่จักรยานยนต์มากันร่วมสิบคัน
มาปลาระเบิดปิงปองใส่กลุ่มพวกเขาเอบอกผมเนี่ยนั่งอยู่ใกล้ทางเข้าบ้านเอื้ออาทร
ค่ะโดนสะเก็ดระเบิดเข้าที่ขานี่ยังเจ็บอยู่เลย
จากนั้นกลุ่มคู่อรินี่ฮะเขาบอกเนี่ยเอบอกกลุ่มคู่อริเนี่ย
เอาคลิปนี้ที่ยกพวกมาลุมถล่มผมเนี่ย เอาไปโพสต์ลงไอจีสตอรี่
ประกาศศักดาเหรอคะ อ่าว่ามากันสิบคันเนี่ยปลาระเบิดปิงปองใส่กลุ่มพวกผมเนี่ย
ผมเนี่ยโดนเข้าที่ขาเจ็บเลย ทีนี้เขาก็แค้นสิ ใช่ไหมฮะ
ทางฝั่งกลุ่มนี้เนี่ยเขาบอกว่าเขาก็เลยท้ากลับไปนะ
ก็เลยท้าแล้วก็นัดเคลียร์กันก็คือเมื่อคืนนี้นี่แหละ
เมื่อคืนนัดล้างตา นัดเคลียร์กันนัดท้าทายเคลียร์กันอะไรเนี่ย
โอ้โหนัดเคลียร์กันทีไรมีเรื่องทุกทีเอบอกว่ามาถึงที่นัดหมายอยู่อยู่
กลุ่มคู่อริที่มากันสี่คนขี่จักรยานยนต์มาสองคัน
ขี่รถย้อนสอนมาทางพวกเขาก่อนที่หนึ่งในนั้นเนี่ยจะชักปืนยิงใส่เลยนะฮะ
กระสุนเนี่ยเข้ากลางหน้าอกกิติพันธ์เลยนะครับล้มลงเสียชีวิตคาที่
มีการท้าทายกันทางเฟสใช่ไหม ใครท้าใคร ใช่ครับ
คือ ถ้าถามว่าใครท้าใครฝั่งนู้นปากแซ่บแบบด่าผมมาก่อนกัน
ด่าเพื่อนผมก่อนคนที่ตายอืมแล้วทีนี้มันด่าไปด่ามา
ผมก็เลยออกตัวแทนบอกว่างั้นมึงมากับกูนี่
มึงไม่ต้องไปเล่นเพื่อนกู ในในเฟซมีข้อความไหม ไม่มีครับ
มีมีแต่คลิปที่พวกมันลงว่าอะไรนะ มันลงมันบอกว่า
มันมันลงเป็นคลิปที่มันปลาระเบิดพวกผมเลยอะครับ อ่านี่ฮะน้อง
น้องวัยรุ่นเยาวชนทั้งหลายหรือว่าคนเลือดร้อนทั้งหลาย
ดูกันเอาไว้นะฮะฟังเอาไว้นะที่น้องเขาบอกเนี่ย
ท้ากันไปด่ากันมา เพื่อนเจ็บเราเจ็บแทนมาเจอเรานี่
คือสุดท้ายเนี่ยไอ้แบบที่ยิงกันตายเครื่องระเบิดใส่กันเนี่ย
คือในหนังอะเขาแสดง แล้วเขาเลยรอดไง
แต่นี่ตายจริงนะฮะค่ะนี่ตายจริงนะฮะอืม
ออกไปกับเพื่อนเนี่ยจะเจ็บแทนเพื่อนอะไรแทนเพื่อน
จะอะไรยังไงก็แล้วแต่หรือว่าจะเอาคืนก็แล้วแต่เนี่ย
ตายจริงเจ็บจริงนะ ตายแทนกันไม่ได้ค่ะ
ตายแล้วตายเลยด้วยนะคะ อืม โอ้โหนี่
ตำรวจสพปากคลองรังสิตนะฮะท้องที่เกิดเหตุนะครับ
บอกว่าก็มันมีคนตายฮะค่ะ
ยังไงเรื่องนี้ก็ต้องไล่ล่ากลุ่มคนที่ก่อเหตุนะครับ
คุณผู้ชมครับก็จะแบ่งเป็นสามชุดมีชุดที่ไปตรวจสอบภาพ
กล้องวงจรปิดนะมีชุดที่จะไปหาข้อมูล
เพื่อจะสอบทางบุคคลแวดล้อมต่างว่าเออมีใครบ้างมาก่อเหตุ
ก่อเหตุแล้วไปไหนแล้วก็จะติดตามกลุ่มที่เป็นกลุ่มก่อเหตุกันทั้งสองกลุ่ม
โดยเฉพาะผู้ที่ไปยิงเขาตายตอนเนี้ยรู้แล้วว่ากลุ่มที่อ่า
กลุ่มผู้ก่อเหตุเนี่ยเป็นใครแต่ยังไม่รู้ว่าใครเป็นคนใช้ปืนยิง
นะส่วนศพของน้องกิติพันธ์อายุสิบห้าเนี่ยนะฮะ
ตอนนี้ส่งไปชนะสูตรอย่างละเอียดที่สถาบันนิติเวชโรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรตินะครับ
แล้วญาติก็รับไปบำเพ็ญกุศลแล้วที่วัดบางกระดีนะฮะ คือทางเอเพื่อนคนตายเขาบอกว่าเมื่อคืนนัดเคลียร์ใช่ไหม
ใช่ค่ะ แล้วฝั่งนั้นขี่จักรยานยนต์มาสองคันสี่คนมาถึงก็ มาไล่ปลาระเบิดมายิงอะไรใส่เขาเลยอะ
วันนี้ได้คุยกับหนึ่งในรุ่นพี่ของกิติพันธ์ผู้ตายด้วยเขาบอกว่าสองกลุ่มนี้เนี่ย
คือกลุ่มเด็กบ้านเอื้อก็คือบ้านเอื้ออาทรกับกลุ่มเด็กวัดเทียน
ตรงเนี้ยคือบ้านเอื้ออาทร ปากทางเข้าหมู่บ้านเอื้ออาทร อ่า ทีนี้เราไล่ดูผู้เอ่อ
ไล่ดูกล้องวงจรปิดทั้งหมดเลยนะคะเริ่มต้นเนี่ยกล้องเวลาแรกที่จับได้คือ
สิบสามเมษายนห้าทุ่มสามสิบเจ็ดนาทีมาแล้วค่ะปาระเบิดควันเห็นควันมาแต่ไกลเลย
เห็นใช่ไหมคะระเบิดปิงปองอะมีแสงมีควันลอยขึ้นมา
หลังจากนั้นก็จะเห็นเป็นกลุ่มวัยรุ่นนะคะวิ่งออกจากปากซอยบ้านเอื้ออาทร
จนกระทั่งห้าทุ่มสี่สิบนาทีค่ะผ่านไปสามนาที
หลังจากที่มีการปาระเบิดปิงปองมีควันมีแสงขึ้นมาเนี่ยนะครับ
ก็จะเห็นกลุ่มเพื่อนเนี่ยอุ้มร่างของกิติพันธ์เข้ามาหลบอยู่ข้างทาง
อันนี้ยังเป็นจุดหน้าถนนกับด้านในซอยวิ่งเข้าวิ่งออกอยู่
อันนี้เป็นจังหวะที่กิติพันธ์อะวิ่งออกไปอ่า
วิ่งออกไปแล้วก็เป็นจังหวะพลาดท่าไปโดนเข้ากับกระสุนของฝั่งตรงข้าม
คือโดนยิงเข้ากลางอกเลยอะ นี่คือนัดเคลียร์กันนะ โอ้นี่นัดเคลียร์กันนะ ใช่ค่ะ อืม
นี่ฮะวิ่งไปกันใหญ่เลย วิ่งออกไปนี่น่าจะเป็นฝั่งเด็กบ้านเอื้อแหละ
เพราะว่าวิ่งออกไปจากหมู่บ้านนะคะกิติพันธ์ก็ยังยังเดินได้อยู่นะ
ตอนนี้ก็ยังเดินไปเดินมาอยู่แล้วสักพักหนึ่งเนี่ยกระสุนมันเจาะเข้าไปกลางหน้าอก
คือฝั่งเด็กบ้านเอื้อเนี่ยตอนนี้จะเทไปทางซ้ายแล้วท่านผู้ชมดูนะฮะ
จะเทไปทางซ้ายแล้วจะมีจากในซอยก็วิ่งไปสมทบกันด้วย ค่ะ
คือถ้าฟังจากฝั่งของเพื่อนคนตายบอกว่าโอ๊ยฝั่งนู้นมากันสองคันสี่คนใช่ไหม
แต่ฝั่งนู้นเราไม่เห็นไง เพราะน่าจะอยู่ขวามือมันเนี่ยมีตึกบังอยู่ ใช่
แต่เนี้ยแต่สักพักนึงเดี๋ยวจะเห็นว่าที่ว่าอยู่เททางซ้ายเนี่ยจะวิ่งวิ่ง

ส่วนกิติพันธ์คนตายก็ไม่ใช่ลูกบ้านของบ้านเอื้ออาทรเหมือนกัน
แต่คิดว่าน่าจะเป็นเพื่อนกับเด็กในหมู่บ้าน
คิดว่าน่าจะเป็นเพื่อนกับลูกบ้าน
วันนี้เนี่ยทางญาติญาตินะคะก็มีการนำศพของนายกิติพันธ์ไปประกอบพิธีที่วัดบางกะดีแล้วนะคะ

แน่นอนล่ะไม่มีใครทำใจได้กับความสูญเสียที่จากไปอย่างกระทันหันแบบนี้
เราได้คุยกับพี่ชายคนละแม่ของกิติพันธ์ค่ะในหนึ่งหน้านวลวัยสี่สิบปี
พี่เล่าบอกว่าเพื่อนน้องชายมาเล่าให้พี่ชายฟังว่าเรื่องราวมันเป็นแบบนี้
เริ่มจากท้าทายผ่านทางเฟซบุ๊คใช่ไหม

เรื่องเริ่มต้นที่ไปท้าทายกันเนี่ยมันมาจากที่ว่ากิติพันธ์ไปคอมเมนต์โพสต์โพสต์หนึ่งของผู้หญิงคนหนึ่งในเฟซบุ๊ก

ว่าผู้หญิงคนนี้อาจจะเป็นคนในกลุ่มฝั่งคู่อรินั่นแหละเลยทำให้คนฝั่งนั้นไม่พอใจ

หลังจากนั้นนั่นแหละเริ่มมีการโพสต์ด่าโพสต์ท้าทายกันเริ่มมีการติดแท็กชื่อ เฟซบุ๊ก ของน้องชายเพื่อที่จะประกาศให้รับรู้ว่าเฮ้ยข้าหมายถึงเองนะที่พูดอยู่เนี่ย

แล้วก็เริ่มมีการท้าทายกันหนักข้อขึ้นตอบโต้กันไปก็ตอบโต้กันมา
คีย์บอร์ดมันไม่มันมือนี่ไงคะ

นัดที่เกิดขึ้นจนกิติพันธ์เสียชีวิตเนี่ยคือนัดรีแมท
คือรอบแรกเนี่ยทางฝั่งของเพื่อนกิติพันธ์บอกว่าทางฝั่งนั้นมาถึง

ปึ้งปั้งปึ้งปั้งจนคนถูกยิงตายคนหนึ่งอะ ใช่ค่ะเรื่องนี้พี่ชายบอกว่าคือ
กิติพันธ์ก็คือเขาไปอาศัยอยู่กับบ้านเพื่อนซึ่งที่บ้านก็เคยตักเตือนแล้วว่าให้ระวังอะไรอย่างเงี้
แต่ที่ผ่านมาพี่ชายบอกว่าก็เห็นเขาดูแลตัวเองดีมาตลอด

ท้าทายกันในเฟสกันมากกว่าครับ
ที่ถามจากเพื่อนผู้ตาย
แล้วเกิดการการ นักเลงคีย์บอร์ดว่าง่ายอ่า
ไม่ได้เข้าไปในซอยบ้านเอื้อ
ก็เลยหนีไม่ออก
ผมว่าถ้าถึง

ไม่ใช่ว่าเออทะเลาะกันต่อยกัน
ผมเข้าใจแต่อันนี้มันมันถือว่ามันซึ่งมันซึ่งหน้า
ทีมข่าวได้คุยกับหนึ่งในรุ่นพี่ของกิติพันธ์นะคะ

ก็อย่างที่บอกไปว่าเขามีการนัดยกพวกตีกันก่อนหน้านั้นแล้ว
วันแรกรุ่นน้องขาเจ็บเพราะถูกปลาระเบิดใส่
ซึ่งกิตภัณฑ์ก็เป็นรุ่นน้องของเขาเหมือนกัน
แล้วก็มีเพื่อนสนิทอยู่ในกลุ่มเด็กบ้านเอื้อ
ทำให้คืนวันที่สองเนี่ยเป็นการเอาคืน
กันไปเอาคืนกลุ่มเด็กวัดเทียนก็พากันออกไป
รับเลยว่าทางกลุ่มของกิติพันธ์เอง
ก็มีระเบิดปิงปองมีดแล้วก็ไม้เหมือนกัน
แต่ที่แน่ที่กล้ายืนยันเขาบอกว่า
กลุ่มฝั่งของกิติพันธ์ไม่มีปืน

แต่ปรากฏว่ากลุ่มอีกฝั่งนึงถือโอกาส
ที่กิติพันธ์วิ่งไปหลบในซอยตันข้างหมู่บ้าน

เขาหลบไปทางซอยตันที่มันเอาหนีออกไม่ได้

เพราะว่าเห็นกลุ่มคู่อริถือมีดเข้าไป

สิ่งที่ทำได้เพื่อนช่วยได้แค่ปลาระเบิดใส่
แล้วก็รีบพยุงร่างของกิติพันธ์ออกมา

เหมือนเขาเห็นว่าน้องอยู่ในซอกมืดครับพี่

แล้วผมผมบอกน้องแล้วครับพี่ว่าพวกมันมีปืนครับ
ให้หลบก็ต่างคนต่างหลบอะครับพี่

มันเห็นมันเลยเดินเข้ามาสามคนครับ

แล้วก็ถือปืนนำมาคนหนึ่งครับ
มันก็ ต้อนน้องจนเข้ามุมตรงร้านส้มตำครับพี่

คือผมผมช่วยช่วยน้องผมช่วยปลาระเบิดไปแล้วพี่

ยืนยันครับว่าไม่ได้เป็นฝ่ายไปหาเรื่องครับ
ฝั่งนู้นเปิดก่อนครับ แต่ยอมรับเรื่องของ

ก็มีไปช่วยเอื้อก็ใช่ครับยกพวกตีกันครับ
แต่เราก็ไม่ไม่มีอาวุธแบบอย่างเช่นปืนหรืออะไร ไม่มีปืนครับ
ไม่มีปืนอาวุธมีดโอ้โห

ทีนี้เขาบอกว่าจริงหลังจากที่เกิดเหตุการณ์แล้ว
นี่ค่ะคือดูภาพจากกล้องวงจรปิดทุกซอกทุกมุม
ของถนนแถวพื้นที่เกิดเหตุอะค่ะมันจะเห็นการวิ่งไล่กัน
ฝั่งหนึ่งบอกว่าเอาละฝั่งผมไม่ได้หาเรื่องนะพี่

แต่ที่เห็นเนี่ยก็คือน้องออกไปเนี่ยทั้งมีดหรือว่าระเบิดปิงปองที่เครื่องใส่อีกฝั่งหนึ่ง
ไม้ด้วยอะไรด้วยนะคะแล้วก็กรูกันออกไปอะ
อีกฝั่งก็ใช่ย่อยนะฮะเมื่อวันก่อนก็เอาระเบิดปิงปองมาเครื่องใส่เขา
เมื่อวานนี้คืนวันเกิดเหตุเนี่ยนี่เอาปืนมาเลย คือสุดท้ายแล้วเนี่ย คือฝั่งหนึ่งก็ตายนะ
ค่ะ ใช่ อีกฝั่งหนึ่งก็ต้องหนีนะฮะ
แทนที่ในช่วงวัยอย่างน้องเนี่ยอายุสิบห้าสิบหกสิบเจ็ดจะได้แบบโอ้โห

เติบโตมาใช่ไหมมีความสุขสนุกสนานกับการใช้ชีวิต
อย่างสมควรแก่เหตุ
แต่นี่อะไรต้องกลายมาเป็นน้องจะน้องจะมีชีวิตกันอย่างนี้จริงเหรอ
อันนี้ผมหมายถึงน้องกลุ่มอื่นด้วยนะ

คือจะจะเอากันจะมีชีวิตอย่างนี้จริงเหรอคือ
คือเลือกแล้วใช่ไหมว่าอยากจะใช้ชีวิตบนความสนุกในลักษณะนี้อะ เนี่ย
เจอกันกลางคืนขี่จักรยานยนต์ออกไปเจอกันที่ไหน

เริ่มมาจากอะไรโพสต์เฟซบุ๊กเนี่ยเหรอ
หลังเนี่ยเกิดจากการโพสต์ท้าทายบนเฟซบุ๊กเยอะมาก

ยังไงตำรวจเขาต้องตามหาตัวจนเจอนั่นแหละว่าโอ้โหใครไปยิงกันตาย
แล้วไม่รู้ว่านี่จะไปไล่เอาคืนอะไรกันยังไงอีกหรือเปล่านะ

ต่อเนื่องจากเหตุการณ์ตรงนี้เมื่อคืนนี้เนี่ย

นนทบุรีเนี่ยมีวัยรุ่นสามคนถูกไล่ฟันจนเจ็บ

ไม่รู้ว่ามันจะเป็นกลุ่มเดียวกันไล่กันไปไล่กันมา
แล้วมันกินพื้นที่ไปถึงแถวปากเกร็ดนนทบุรีหรือเปล่านะ

มีวัยรุ่นชายสามคนถูกทำร้ายจนบาดเจ็บ

เป็นริมกำแพงของมศธนะฮะ
ที่พื้นที่ปากเกร็ดนนทบุรีนะครับ
ไปตรวจสอบนี่มีจักรยานยนต์คันหนึ่งที่ล้มคว่ำอยู่นะ
คนบาดเจ็บมีสามคนคนนึงเนี่ยอายุสิบสี่

สิบสี่ยังเป็นเด็กชายอยู่เลย

ถูกของมีคมฟันเข้าตามร่างกายหลายแห่งนะ

มีบาดแผลที่แขนขวา

คนนี้โชคดีหน่อยบาดเจ็บเล็กน้อย

คือน้องคนอายุสิบห้าที่เจ็บเล็กน้อยเนี่ยบอกว่า
เมื่อคืนนี้เขาก็ขี่จักรยานยนต์มากัน
มากับเพื่อนสองคันแต่ละคันก็ซ้อนสามนะ
มาจากแยกสวนสมเด็จถนนติวานนท์
ระหว่างทางเนี่ยเขาเจอกลุ่มที่ขี่จักรยานยนต์

แต่ละคันก็ซ้อนท้ายกันมาทุกคันนั่นแหละ

น้องเขาบอกผมอยู่ดีผมขี่กันมาสองคัน

ไล่ตามเขาก็พยายามขี่หนีกัน

เขาบอกว่าเขาขี่มาถึงตรงนี้เขาเสียหลักล้มฮะ

กลุ่มที่ไล่ตามมาลงมาใช้มีดฟันนะ

มีมีดหัวตัดยาวสองฟุต

ไอ้พวกนั้นที่ว่ามันจะไม่รู้ฝั่งไหนฝั่งไหนนะ

มันขี่รถมาถึงแถวนนทบุรีแถวปากเกร็ด

มันจะคิดว่าเป็นพวกตรงข้ามหรือเปล่า
เพราะเห็นเขาบอกมีการขี่มอเตอร์ไซค์ไล่ตามกันด้วยจริง
หรือไม่ก็ไม่รู้ว่าเจอไม่สนใจแล้ว
โมโหโมโหหรืออะไรต่อเนื่องมาก็มาไล่ทำร้ายเขาโอ้โหเนี่ยไม่น่าเชื่อเลยนะครับ